คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่มีเรื่องสุดในปีนี้หลาย ต่อหลาย เรื่องนะ คะ หลายเรื่อง นะ ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของความเท่าเทียมกันแล้วก็ความหลากหลายทางเพศค่ะ
หน้าจอโทรทัศน์เนี่ยหลากหลายแพลตฟอร์มนี่เห็นได้ชัดมากเลยนะคะ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องปกติควบคู่ไปกับสังคมไทย
เทรนด์คู่จิ้นสายวายกันสนั่นวงการบันเทิงเลย
โกยทั้งคะแนนความนิยมโกยทั้งงานโกยทั้งเงิน
คือเรียกได้ว่ารับทรัพย์กันอื้อซ่าแบบมาแรงแซงโค้งกันเลยทีเดียว
เริ่มจากคู่จิ้นสายวายคู่แรกก่อนเลยหยินวอร์ค่ะ
คู่นี้เนี่ยดังมาจากคนรักรุ่นพี่
ซึ่งจริงแล้วเขามีความยาวแค่สี่ตอนเท่านั้นนะ
แต่ว่าด้วยเคมีของคู่นี้เขาเข้ากันดีอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักน่าเอ็นดูเป็นธรรมชาติ
ก็เลยเข้าตาคอซีรีส์กันไปแบบเต็ม
ซึ่งตอนจบของซีรีส์ติดเทรนด์ทวิตโลกนะคะอันดับหนึ่งเลย

ใช่ทำให้กระแสคู่จิ้นหยินวอร์ดังสนั่นโซเชียล
แฟนคลับแห่มาดักรอพบสองหนุ่ม
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิดระบาดรอบแรกได้แล้ว
ก็เกิดดราม่าระดับประเทศกันไปเลย
โอ้โหสุดยอดแต่คู่นี้ฮอตจริงนะคะ

สองหนุ่มที่ต้องมากันเป็นแพ็คคู่อีกหนึ่งคู่
เพราะยิ่งดูยิ่งฟินก็คือคู่นี้เลยจ้า

เพราะว่าเคยประกบกันมาแล้วในซีรีส์รักฉุดใจนายฉุกเฉิน
ถึงแม้ว่าจะออกมาแบบไม่กี่ฉากเนาะ
แต่บทของหมอเต่ากับทิวเขาเนี่ยก็ทำเอาแฟนติดอกติดใจ
จนมีเสียงเรียกร้องบอกว่าอยากจะให้คู่นี้เขามีงานด้วยกันอีก

เพราะว่าทั้งคู่มีโอกาสกลับมาประกบกันแบบจุใจไปเลย
ก็คือได้รับบทนำเต๋กับโอเอ๋วในแปลรักฉันด้วยใจเธอ

ที่บอกเลยว่าประสบความสำเร็จไปตามคาด
แล้วก็เจาะว่าจะมีภาคสองเร็วนี้
คู่นี้เขาเก๋มากตรงที่ว่าเขารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนพิเศษ

จนแบบโอ้ยแฟนก็ลุ้นตัวโก่งว่าเป็นคู่จริงเลยได้ไหมจ๊ะ โอ้นะ
คู่นี้ผ่านไปอีกคู่นึงก็ฮอตประหลอดแตกค่ะ
มิวกับกราฟนั่นเองนะคะ
คู่นี้เนี่ยเขาเปรี้ยงมาจาก
ถึงแม้ว่าจะฉายให้ชมผ่านออนไลน์
แต่ว่าความปังสุดทะลุเพดาน
สะสมมายความฮอตตั้งแต่ซีซั่นแรกจนมีซีซั่นที่สอง

วงคู่กันรับงานไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
โฆษณานี่บอกเลยนะว่าโอ้โห
เข้ามากันชนิดที่ว่าไม่ขาดสาย
ต่อยอดทั้งงานละครแล้วก็ออกซิงเกิ้ล
ออกมาเพื่อตอกย้ำความปังกันอีกด้วยคือคู่นี้เนี่ย
ดังมากเพราะว่าเราอ่านข่าวกันไม่เว้นแต่ละวันเลย

มาถึงคู่สุดท้ายค่ะ
คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสองหนุ่มขั้นกูคู่กัน

บอกเลยว่าดังเป็นพลุแตกชั่วข้ามคืนนะคะ
จากซีรีส์ในช่วงกักตัวโควิด
เพราะเราคู่กันมาถูกที่ถูกเวลาพอดิบพอดี
ก็คือโกยเรต ติ้งแล้ว ก็คะแนน นิยมกูแค่ขอให้มึงช่วย

ผู้จัดเนี่ยต้องรีบเข็นตอนพิเศษ
รวมไปถึงภาคสองมาต่อยอดความปังโดยด่วน

สองหนุ่มเนี่ยฮอตชนิดที่ว่า
สถิติรายวันพุ่งปรี๊ดล้านแตกแบบเร็วมาก
แถมงานพรีเซนเตอร์ก็เข้ามาเพียบกว่าสิบตัว
โอ้ยคุณค่ะความดังไม่ต้องพูดถึง
การันตีด้วยงานโฆษณากับอีเวนต์
รัวและสดร้อนกับฉายาคู่จิ้น
ฟินหลายล้านจากสมาคมนักข่าวบันเทิง

รักมากนะคะก็รวบรวมมาให้ดูกันแล้วกัน
สำหรับเรื่องราวของคู่จิ้นสุดปังแห่งปีจ้า